แหมนี่ขนาดเราลุ้นผ่านทางหน้าจอใจยังเต้นตุ้มต่อมเลยนะคะ
คนที่อยู่ในบรรยากาศการออกผลรางวัลกันแบบใกล้ชิดแบบนี้

ถูกต้องแล้วและคุณผู้ชมก็สามารถเดินทางไปดูได้สดเลย

คุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นประจำเลยนะคะ

มีการจัดทำกิจกรรมดีเพื่อสังคมขึ้นนะคะ
ในครั้งนี้ค่ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ

ให้กับโรงพยาบาลชลประธานและสถาบันโรคสวงอก

ติดตามได้จากรายงานค่ะ
สถาบันโรคทรวงอกเป็นสถานพยาบาลชั้นนำ
เรื่องของการรักษาโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด และโรคปอด
ได้รับความไว้วางใจจากญาติ
และผู้ป่วยเข้ารับการรักษา
ซึ่งนอกจากการให้บริการรักษาพยาบาลแล้ว

ได้วางแผนพัฒนาเรื่องการจัดเก็บข้อมูลของผู้ป่วย
เพราะข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญ

เล็งเห็นความสำคัญของระบบการจัดเก็บ

เพื่อหวังว่าระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ดี

และพัฒนาการรักษาให้รวดเร็ว
และมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ที่ได้มาเนี่ยเราณวันนี้นะคะ
ก็คือพัฒนาระบบเครือข่ายของเรานั่นเองนะคะ
เพราะทุกวันนี้ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ
แต่ว่าผู้คนเนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่ดีพอ
ในการที่จะเอามาวิเคราะห์และเพื่อต่อยอดต่อไปนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับข้อมูล
แล้วก็พัฒนาเครือข่ายของเราให้เข้มแข็งขึ้น
เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวง
ที่ว่า เอ่อ เราต้องเชื่อมต่อเขตสุขภาพอย่างไร้รอยต่อ
เนื่องจากการจัดเก็บข้อมูลของสถาบันโรคทรวงอกปัจจุบัน
ยังมีข้อจำกัดในการดึงข้อมูลเพื่อใช้งาน
จะส่งผลดีต่อการรักษาผู้ป่วยในอนาคตอย่างแน่นอน

สามารถลิงก์ข้อมูลหากันได้อย่างรวดเร็ว
เพื่อวิเคราะห์วิจัยสาเหตุของโรค
ตลอดจนสามารถใช้เป็นข้อมูลสำคัญในการวางแผน

ระดับผู้บริหารได้อีกด้วย
นอกจากนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ยังได้สนับสนุนงบประมาณให้กับโรงพยาบาลชลประทาน
เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงพยาบาล
ที่กำลังขยายขนาดของโรงพยาบาล
ให้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เตียง
ซึ่งขณะนี้กำลังก่อสร้างศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ

และอีกหนึ่งโครงการที่นำงบประมาณไปดำเนินการ
คือการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ เราพบว่า หลายๆ คนไข้

ที่มาใช้บริการที่เรามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
ไม่ว่าจะเป็นในกรณีไม่มีสิทธิ์
ไม่ว่าจะเป็นในกรณีผู้ป่วยยากไร้
ไม่ว่าจะเป็นในกรณีผู้ป่วยที่อยู่สถานสงเคราะห์

ตรงเนี้ย เขาไม่มีเงินจ่าย
การสนับสนุนงบประมาณด้านการแพทย์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในครั้งนี้เพื่อต้องการเป็นส่วนหนึ่ง
ในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ
และการรักษาพยาบาลของคนไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน